คุณผู้ชมคะเศรษฐกิจโลกยังคงเปราะบางนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการทำธุรกิจค่ะ
ทางธนาคารทหารไทยจึงได้จัดให้มีการสัมมนาให้ความรู้กับนักธุรกิจ
เพื่อนำข้อมูลรอบด้านไปใช้ในการดำเนินธุรกิจได้อย่างเต็มศักยภาพ

ด้วยข้อมูลที่ครอบคลุมทั้งเศรษฐกิจระดับโลกที่จะส่งผลต่อเศรษฐกิจไทย
วิเคราะห์ธุรกิจดาวรุ่ง และธุรกิจที่เฝ้าระวังของไทย
เติบโตได้อย่างมีศักยภาพในปีนี้
ในงานนี้ยังได้รับเกียรติจากนายสุประชัยพานิชภักดิ์
อดีตเลขาธิการการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนา หรืออังถัด
แล้วก็มีรายใหญ่เข้ามาด้วยว่าอยากจะมาฟังเพราะเห็นเห็นชื่อแล้วอยากมาฟัง
เพื่อจะได้เห็นภาพชัดแล้วก็เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่น
รับปีที่มีความท้าทายในปีนี้
แต่ยังได้รับการตอบรับจากผู้ประกอบการรายใหญ่เข้าร่วมฟังข้อมูล
ปัจจัยรอบด้าน เพื่อนำไปใช้เสริมการดำเนินธุรกิจในอนาคต